หนึ่งคดีที่หลายคนให้ความสนใจกันมาก

หมดสติคาเตียงนวดเลย

แล้วตอนนี้เนี่ยอาการของเธอคือโคม่า

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
เป็นเจ้าหญิงนิทราไม่ได้สติเลยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกด้วยว่าตอนนี้มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ ร่วมด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
สาเหตุเนี่ยหมอบอกว่ามันเกิดจากริ่มเลือดอุดตันค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยญาติบอกว่ายังทำใจยอมรับไม่ได้
อยากที่จะให้ร้านนวดเนี่ยออกมาดูแลรับผิดชอบซึ่งหมอก็บอกญาติด้วยว่าอาจจะต้องเตรียมทำใจแล้วนะ
เพราะว่าอาการเนี่ยหนักมากจริงจริง บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
นางอิ่นแก้วชัยศรีประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอดอยสะเก็ด
คนนี้เป็นคนดูแลร้านนวดแผนไทยเกิดที่เกิดเหตุ
ร้านนี้เปิดบริการอยู่ที่ชั้นหนึ่งของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นร้านที่เกิดเหตุค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยนะ
ทางร้านก็แสดงความรับผิดชอบทุกอย่างเลย
เดินทางไปเยี่ยมผู้เสียหายสี่ครั้งแล้วค่ะ

แต่ครั้งที่สี่ไปก็เจอกับแม่ของพริตตี้สาวคนนี้
ก็บอกแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไป
แล้วก็บอกด้วยว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะคะบอกว่าพนักงานนวดอะ
ทำทุกอย่างตามวิธีที่เรียนมาในการนวดลูกค้าที่ตั้งท้องด้วย
มีวันหนึ่ง น้องลูกค้าเขา มานวดที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็แจ้งทางเคาน์เตอร์ว่า ต้องการนวดเท้า
เคาน์เตอร์ก็จัดการเรียก พนักงานนวดให้มารับตัวไปนวดเท้า ก็พาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมา หลังจากนั้นแล้วก็
หมอนวดทราบว่าเขาท้องนะ หมอนวดบอกอ๋อเข้าใจ
เพราะว่าปกติเราก็มี มีป้ายมี รายการ ให้ลูกค้าที่มานวด
อ่านดูว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
แล้วก็ให้แจ้งให้พนักงานนวด

เขาท้อง ทีนี้ หมอนวดก็เข้าใจแล้วว่าเขาท้อง
เวลานวดก็พยายามลูบ เวลานวดนี่จะต้องใช้น้ำมันนะคะ
ใช้น้ำมันแล้วก็ลูบใช้วิธีลูบ
แทนที่จะมีกฎจะมีคลึงมีอะไรไม่ทำเพราะว่ารู้ว่าเขาท้อง
คือเขาบอกกันว่าจริงแล้วเนี่ยหมอนวดแผนโบราณหลายท่าน
เขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าสำหรับลูกค้าที่หมอนวดจะไม่นวดให้เลยเนี่ย
เป็นกฎห้ามก็คือพวกเคล็ดขัดยอกเท้าขาบวมแล้วก็ตั้งคัน
เพราะมันมีโอกาสที่เลือดมันจะไหลไปกระจุกตัวและกลายเป็นริ่ม
และถ้าถูกบีบนวดเนี่ยริ่มเหล่านี้มันก็จะไหลไปตามการนวด
กระจุกที่ปอดหรือไปอุดตันทำให้เกิดอาการช็อกหน้าเขียวซีดจนเสียชีวิต
ซึ่งกรณีของพริตตี้สาวคนนี้ริ่มเลือดเนี่ยมันไปอุดตันที่ปอดแล้วก็ที่สมอง
ก็เลยทำให้เธอมีอาการโคม่าอยู่แบบนี้นะคะ
นายอิสรานานาวิชิตผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาไปตรวจสอบร้านนวดแล้วนะคะ
ก็ปรากฏว่าได้รับใบอนุญาตในการประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้อง
มีผู้ให้บริการนวดทุกคนในร้านที่ได้รับใบรับรองการขึ้นทะเบียนทุกคน
การให้บริการเองก็มีการติดป้ายคำเตือนแล้วว่า
ผู้ที่มีอาการป่วยหรือตั้งคันต้องแจ้งแก่ผู้ให้บริการและต้องนวดด้วยความระมัดระวัง
ส่วนสาเหตุจริงของการช็อกนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ายังอยู่ระหว่างการวินิจฉัยจากแพทย์ของโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้มันมีเรื่องที่บอกว่าตกลงแล้วเนี่ยเธอไปช็อกด้วยแบบไหนเป็นอย่างไร
ก็คือว่าหมอนวดเนี่ยก็ให้ข้อมูลมานะคะว่า
ตอนนั้นเนี่ยเธอเข้ามาแจ้งพริตตี้สาวคนนี้เข้ามาแจ้งบอกว่าอยากจะมานวดตัว
แต่ทางร้านบอกหมอนวดบอกว่านวดไม่ได้เพราะว่าคุณท้องอยู่
ไม่นวดนวดไม่ได้จริง เขาก็จะมีป้ายติดอยู่แล้วล่ะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเอ้านวดตัวไม่ได้ขอนวดเท้าก็ยังดี
ก็เลยเปลี่ยนเป็นนวดเท้าแทนหมอนวดก็เลยนวดเท้าให้
ทีนี้พอนวดเท้าเสร็จก็บอกว่าอยากจะขอนวดคอบ่าไหล่ต่ออีกสักนิดนึง
ก็เลยให้ไปนอนรอที่เตียงก่อนในจังหวะที่หมอนวดไปล้างมือ
ปกตินวดเท้าหมอนวดเขาต้องไปล้างมืออยู่แล้ว
พอล้างมือเสร็จกลับไปดูที่เตียงปรากฏว่า
พริตตี้สาวคนนี้คือมีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติไปแล้ว
แล้วเพื่อนที่นวดอยู่เตียงข้างเนี่ยต้องมาปั๊มหัวใจให้อยู่
แล้วก็รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลจนตอนนี้
อย่างที่บอกว่าอาการก็ถือว่าค่อนข้างหนักเลยนะคะ
แพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการบอกให้ญาติเนี่ยเตรียมทำใจเอาไว้แล้วด้วย ถ้าสตรีมีครรภ์ก็ต้องบอกนะเขามีป้าย
เตือนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าท้องมาต้องบอกพนักงานนวดด้วย หรือว่ามีอาการเคล็ดขัดยอกเส้นพลิกเท้าพลิกข้อเท้าบวมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องรายงานสภาพ
ให้หมอนวดเขาฟังทุกอย่างเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นมามันก็